ขณะที่เรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
วันนี้มีประเด็นใหญ่มาให้ติดตามกัน
กรณีของการที่อาจจะมีบุคคลที่สามมาแทรกแซง
ทำให้การเลือกตั้งวันที่ สิบสอง เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นมาจริงมีโอกาสเสี่ยงนะครับ
นะครับ หนังสือฉบับนี้เนี่ยบอกว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ให้ระมัดระวังการถูกแทรกแซงนะครับซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้
จะต้องจัดการแข่งขันอาจจะต้องจัดการเลือกตั้งได้อย่างอิสระโดยปราศจากการแทรกแซงจากบุคคลที่สาม
เพราะว่าตามข้อบังคับแล้วเนี่ย ระบุไว้ว่า คือการที่เขาการที่หน่วยงานจะแทรกแซงได้เนี่ย
มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอล
เพราะฉะนั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ

สามแล้วมาแทรกแซงทำให้การเลือกตั้งมันเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ย
ขณะที่กรณีการฟ้องร้องระหว่างนายพิมเดชอมรสุคน
หรือว่าทนายออสกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ล่าสุดทนายออสนะครับได้จัดแถลงข่าวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
เพื่อชี้แจงกรณีการรับเงินเดือนของพลตำรวจเอกสมยศ
และคณะบางรายในฐานะทีมบริหารของสมาคมชุดที่ผ่านมา
เนื่องจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
การรับเงินเดือนจากสมาคมถือเป็นสิ่งที่จะกระทำไม่ได้
และไม่มีอำนาจในการนำเงินของสมาคมมาจัดสรรเพื่อแบ่งรายได้ร่วมกัน
นะครับเนื่องจากการกระทำดังกล่าวผิดข้อบังคับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ

ที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงบริษัทแพลนบีมีเดีย
ก็คือโต้คำสัมภาษณ์ของคุณพิมเดชในการแถลงข่าวครั้งแรกนะครับ
บอกว่าได้มีการทำเอกสารแบงค์การันตีกับสมาคมเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่พลตำรวจโทอำนวยนิมโนให้สัมภาษณ์ไว้
ในเพจ Facebook ก็คือเพจแฟร์นะครับ
แต่วันนี้เนี่ยคุณพิมเดชเปิดเผยนะครับว่าได้ไปเช็คข้อมูลงบดุลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
แสดงให้เห็นว่าแม้แพลน บี จะเคยทำแบงก์การันตีมูลค่าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และ สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ซึ่งมีรายงานระบุไว้ชัดเจนอันนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อย
แต่ในส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นการทำร่วมกับบริษัทอื่นที่ไม่ใช่สมาคมกีฬาฟุตบอล
เพราะว่าจากรายงานที่คุณพีมเดชมีในมือ
คุณพีมเดชบอกว่าแพลน บี ต้องทำแบงก์การันตีกับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยห้าร้อยสิบล้านบาท
แต่ตัวเลขที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ
ประเด็นที่พลตำรวจเอกสมยศมอบเงินสโมสรสมาชิกที่จะต้องให้ในปีพศสองพันห้าร้อย
แต่กลับมาให้สโมสรสมาชิกที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ในช่วงเวลาใกล้เลือกตั้งซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรม
นอกจากนี้นะครับทนายออสยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าเขายังมีเรื่องที่จะยื่นฟ้องพลตำรวจเอกสมยศและคณะบางรายอีกหลายคดี
ซึ่งจะดำเนินการภายหลังการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ
ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่ายังกักไว้ก่อนเนี่ยยังไม่ฟ้องนะ
เพราะว่าไม่อยากให้มองว่าไปป่วนการเลือกตั้งนะครับ
ผมจะฟ้องทั้งหมดที่เหลือหลังเลือกตั้งเอาให้สบายใจเลย

แต่อย่าแถลงอีกขอร้องเลยกราบ ท่านโฆษกกราบสมาคมอย่าแถลงเรื่องแผน บี

เพราะยิ่งท่านแถลงผมก็ต้องยิ่งเอาเอกสารมาเพิ่ม
เพราะถ้าผมไม่ตอบผมก็ตาย

ใส่อารมณ์มากเป็นพิเศษนะครับ คุณทนายออสนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเอง
ก็ได้มอบหมายให้ทนายความเข้ายื่นฟ้องนายอภิชาติอุ่นแอบนะครับ
ซึ่งเป็นรองประธานสโมสรสุไงปาดีเอฟซี
รวมไปถึงนายพิมเดชอมรสุคนหรือทนายออสนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองตามลำดับนะครับ
ในข้อหาที่นำข้อมูลเป็นเท็จฟ้องร้องต่อศาลครับ
ซึ่งจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่หนึ่งมิถุนายนเวลาเก้านาฬิกาครับ
ซึ่งหากจำเลยทั้งสองรายถูกตัดสินว่ากระทำความผิดจริง
จะถูกลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญา
ด้วยการจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทครับ

การเลือกตั้งจะดำเนินไปแบบเรียบร้อยได้หรือไม่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นนี่ยังต้องไปสารกันอีกหลายคดีเลยนะครับ